ก่อนนะฮะก็มีฝนฟ้าขนองมีลมแรงเกิดขึ้นในพื้นที่ชลบุรีนะครับ
ทำให้ลมแรงนี้ไปพัดสารเจ้าแม่ตะเคียนพังเสียหาย
แต่ทีนี้มีผู้รับเหมาคนหนึ่งนะฮะ
ก็มากราบไหว้สารเจ้าแม่ตะเคียนเห็นพังเสียหาย

ถ้าลูกถูกสลากินแบ่งรัฐบาลในงวดที่ผ่านมานี้

ทีนี้ก็ต้องไปซ่อมแซมสารเลยล่ะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมสารเจ้าแม่ตะเคียนตรงนี้นะฮะ
ที่อาจจะมีร่องรอยการพังเสียหาย
แต่ว่าท่านยังคงให้โชคให้ลาบอยู่

ที่ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบนะครับ
ที่เส้นทางถนนหนองจับเต่าเขาชีจันทร์
เห็นว่ามีต้นตะเคียนสูงใหญ่
แล้วก็ใต้ต้นตะเคียนก็มีสารที่ตั้งไว้
ซึ่งนายพรชัยยอดงามอายุสามสิบปี
ทีมข่าวของเราลงไปพบไปเจอพอดีนะครับ
เขาบอกว่าเขามารับเหมาออกแบบและก่อสร้างงานเหล็ก
อยู่บริเวณใกล้กับสารเจ้าแม่ตะเคียนตรงนี้
พบว่าช่วงก่อนหน้านี้นะครับ
พายุฝนตกลมแรงมากเมื่อสัปดาห์ก่อน
แล้วก็ทำให้ศาลพังเสียหายนะครับ
และตอนนั้นเขาขับผ่านมาเขาก็ลงมากราบไหว้
ก็พบเห็นแล้วว่าสารพังเสียหายจริง
สิ่งของต่างที่คนมามาถวายเนี่ย

เขาก็เลยตั้งจิตอธิษฐานบอกว่า
ถ้าหากมีโชคมีลาบถูกรางวัลในงวดสิบหกมิถุนายน
จะมาสร้างสารให้เจ้าแม่ตะเคียนสมัย
ปรากฏว่างวดวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา

ทีนี้เขาก็ต้องมาทำตามสัญญา
เขาก็ไปพูดคุยกับเจ้าของงานที่เขามารับเหมา
ถึงเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่ตะเคียน

แล้วก็เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะตั้งสารขึ้นมาใหม่
ทีนี้พอบอกกับเจ้าของงานเนี่ย
เจ้าของงานก็บอกเออก็เอาสิ

ก็ไปสร้างสารเจ้าแม่ตะเคียนให้ซะหน่อย
แล้วก็ได้ร่วมบุญกันในการซื้อวัสดุอุปกรณ์นะฮะ
ส่วนกิ่งตะเคียนขนาดใหญ่ที่หักโค้นพาดลงมาข้างต้นตะเคียนนั้น
ก็จะได้มีการนำไปถวายวัดต่อไป

หลังจากมีคนทราบข่าวว่ามีผู้มีจิตศรัทธา
มาร่วมสร้างสารเจ้าแม่ตะเคียนตรงนี้สมัยนะครับ
ก็ปรากฏว่ามีคนเขาดีใจแล้วก็อยากจะร่วมบุญกันด้วย
ทีนี้ก็เลยต้องมีการพูดคุยกันนะครับว่า
จะสร้างขึ้นมาเป็นแบบไหนอย่างไร
เพื่อให้ประชาชนได้มากราบไหว้ต่อไปนะครับ